เดี๋ยวจะพาไปดูเรื่องราวของการมีน้ำใจ
ไปไหนมาไหนถ้าเกิดว่าคุณยังมีพื้นที่ว่างอยู่ในรถแล้วก็

ฮะ แกจะไป เบตงใช่ไหม

ดูท่าทางมันมันสายหัวว่าไม่ไปไม่ไปนะ
เอาไม่ไปแล้วเกาะมาทำไมอะ เอา
ไม่ไปไม่ไปไม่ไม่

ใครจะไปก็ไปดิฉันไม่ไป
ใครจะไปก็ไปกันไปเถอะฉันคนนึงไม่ไปหรอก

ก็จอดสักที

น้องก็นั่งหางปลิวหัวแกว่งอยู่อย่างนี้ค่ะ
น่าเห็นใจนะบางทีจิ้งจงจิ้งจกอะไรอย่างนี้

ก็บางทีมันไปด้วยความที่ว่ามันไม่ได้อยากจะไป
มันก็ไม่รู้หรอกว่ารถมันจะออกตัวแล้ว
อยากไปมันไม่มาเกาะตรงนี้มันไปเกาะกำแพงบ้านคุณแล้ว
ก็บางทีมันเกาะอยู่ตรงกระจกรถแต่มันยังไม่ทันได้

เรื่องนี้คุยกันสามวันแปดวัน
นะคะ ไม่จบนะคะเรื่องนี้
คือจริงเราไม่ควรจะต้องไม่มีปัญหาตรงนี้

เดี๋ยวค่อยมาถกกันต่อกับประเด็นของจิ้งจกเกาะกัน

เอาใจเย็นใจเย็น